ซักผ้าสักพักหนึ่งแม่ได้ยินเสียงลูกร้องไห้แงเลยค่ะ
เข้าไปเล่นอยู่ในเครื่องซักผ้าเฉยเลยคุณผู้ชม

เอาออกไม่ได้ติดอยู่สองชั่วโมงกว่าค่ะ
ทีมกู้ชีพอบตมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ต้องรีบลงพื้นที่มาช่วยเหลือเด็กชายคนนี้นะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าน้องเนี่ยลงไปเล่นในเครื่องซักผ้าแล้วขาติด
เบื้องต้นทีมกู้ชีพก็ต้องถอดปลั๊กไฟออกก่อนเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า
แล้วก็ถอดชิ้นส่วนเครื่องซักผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้น
ตัดถังพลาสติกออกแล้วก็ค่อยนำขาน้องออกมาจากถังปั่นแห้ง
สุดท้ายเนี่ยน้องปลอดภัยนะคะแต่คิดว่าน่าจะเจ็บ
แล้วก็ตกใจด้วยเพราะตอนแรกก็คงจะดิ้นบ้างเวลาขามันติดอะเนาะ
แม่เนี่ยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุแม่ซักผ้าอยู่ แล้วลูกก็นั่งเล่นน้ำอยู่ในกระมังข้าง ค่ะ อ่า
แม่ก็เดินเอาผ้าไปตากซักพงซักผ้าอะไรเสร็จสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเงี้ลั่นบ้านเลยค่ะ
ตกใจรีบวิ่งมาดูอ้าวกระมังข้างไม่มีลูกอยู่แล้ว
หันไปเห็นลูกเข้าไปมุดอยู่ในถังซักผ้านะคะเธอก็พยายามช่วยเบื้องต้นนะ
พยายามจะเออขยับลูกดึงลูกอะไรยังไงเอาใหม่ออกไปเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกัน
ไม่รู้จะทำยังไงสองชั่วโมงผ่านไปก็ช่วยไม่ได้สุดท้ายต้องแจ้งอบตมาฆ่าเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกเห็นไหมต้องถอดเครื่องซักผ้าทีละชิ้นทีละชิ้นเลยนะ
แล้วก็สุดท้ายเอาเหมือนกับถังปั่นแห้งที่น้องติดอยู่ เอาออกมาแล้วก็เนี่ยค่ะ
ตัดออกเลยนะคะผ่ากลางเลยอะ ก็ต้องตัดอะไม่งั้นก็เอาออกมาไม่ได้อะค่ะ
เนี่ยพลาดสายตาไม่ได้จริงๆนะ ใช่แต่ที่แน่ๆคือแม่ต้องซื้อเครื่องซักผ้าใหม่นะคะ
ต้องได้ใหม่ ระมัดระวังกันด้วยคุณเคยไหมคุณสุภัสราเอาจริง
ไม่เคยค่ะอ๋อ เคยตกถังอุจจาระหมู ไม่เคยใช่ไหม
จริงเหรอ ไปทำอีท่า ไหนคุณเออทั้งตัว ไม่เบาเหมือน กันนะเนี่ย
วิ่งแล้วไม่ได้มองพื้นมองแต่ข้างบน คุณมองอะไรข้างบน เวลาวิ่งมีใครมองข้างบนบ้าง
รู้ตัวอีกทีเหลือแค่นี้ค่ะ อันนี้ เรื่องจริง อ่าหน้า กุมขมับ โอ้โอ้โอ้โอ้ ค่ะ หน้ากุม ขมับไหม
นิดนึงนิดนึง กรรมวัยเด็กนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะเด็กเขาเป็นวัยเรียนรู้